ประเด็นที่ดิฉันเป็นห่วงเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องปฏิวัตินะคะ
เพราะว่าไอ้นอกจากสอสรเนี่ย
คือประเด็นที่ว่าต้องการแก้ไขมนุษย์ทุกมาตราเนี่ย

เพราะเรามี สังคม
เรามีวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน
ที่เราไม่บังควรไปแตะต้องนะคะ
เพราะการทำอย่างนี้ปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
แล้วเอาการปกครองมาเปลี่ยนแปลงสังคมด้วย
ซึ่งมันมันไม่ได้เลยแต่ต้องไม่ได้อยู่แล้ว
เราเราอาจจะเข้าใจคำว่าการปกครองกันคนละมิติ
หรือว่าอาจจะกินความกันกันมากน้อยไม่เท่ากัน

มันคือการไม่ต่างกับปฏิวัติที่ดิฉันพยายามจะพูดอยู่

โอ้วันนี้โหโดนกดดันคุกคามสารพัดอันนี้
ไม่สามารถแสดงประชาชนคุณมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยเขาแสดงออกหนักมากเลย
นี่ขนาดเขาพูดว่าเขาไม่สามารถนู่นนี่นั่นได้นะ
ดูคำพูดคำจาไอ้คำหยาบคายต่าง
การทำผิดกฎหมายละเมิดสิทธิผู้อื่นต่างในช่องทางสื่อมวลชนต่างมันชัดเจนอยู่แล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นมันอย่ามาอ้างอ้างว่าโอ้โหไม่มีสิทธิ์โอ้โหสิทธิ์เขาเขาทำเกินสิทธิ์ตัวเองแล้วเขาละเมิดสิทธิ์ผู้อื่นด้วยนะวันนี้แล้ว
แล้วก็อย่างอย่างพรุ่งนี้ที่เชิญชวนให้ไปชุมนุมกันก็เช่นเดียวกันก็ปิดถนนอีกแล้วนะคะแล้วอาจจะวาดรูปอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจคน
อย่างหนึ่งบอกว่าอย่าไปแตะต้องศาสนาอย่าไปแตะต้อง วัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาเพราะมันทำให้เกิดความแตกแยก
ฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้ว่าดิฉันบอกว่าเยาวชนกำลังสับสน นะคะ